เป็นตลาดวัยเก่า ไปตลาดแห่งนี้จะมีแต่รอยยิ้มครับ อืม
นี่เกษียณมาร์เก็ต
นี่ตามนั้นเลยคุณผู้ชม
พ่อค้าแม่ค้าที่นี่วัยเก่าน่ารักกันทั้งนั้นแหละครับ

เกษียณมาร์เก็ตนะฮะตั้งอยู่ภายในศูนย์วัฒนธรรมเชียงใหม่

เป็นตลาดที่บ่งบอกถึงศิลปะวัฒนธรรมและความเก่าของพ่อค้าแม่ค้า

บอกเลยว่ารสชาติเนี่ยดั้งเดิม

เออแต่ก่อนยังไงเดี๋ยวนี้อย่างนั้น
แล้วของที่มาขายมีทั้งคาวหวาน ยำน้ำเมี่ยง แคบหมูแกงโฮะหมูย่าง
เกลือแหนมหมูโบราณแล้วราคาไม่แพง หลักสิบไปจนถึงหลักร้อยเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมครับนอกจากนี้ยังมีสินค้าพื้นเมืองทั้งต้นไม้และผลิตภัณฑ์ที่ผู้สูงอายุเนี่ยเขาทำมาขายเอง จ้ะ
เพราะว่าตลาดแห่งนี้เขาจำกัดเลยนะบอกเอาเฉพาะแบบหกสิบอัพ

แล้วนี่มันนั่งให้ตอกโป๊ก
เขาบอกว่าคลายเมื่อยอย่างดีอารมณ์แบบนี้ตอกเส้นนะป่ะ

เอาไปถามคนคนนี้นะครับคุณภูริพัฒน์เหมือนเดช
เขาเล่าว่าการคัดเลือกพ่อค้าแม่ค้าที่นี้นะครับ
พ่อค้าแม่ค้าที่นี่นะต้องมีอายุหกสิบปีขึ้นไป
แล้วนี่มีบางคนแบบเน้นร้องเพลงนะ
มาโชว์ได้เหมือนกัน
แล้วเขาบอกว่าตั้งแต่เปิดตลาดที่นี่มาเฮ้ยได้รับการตอบรับดีมาก
เปิดมาแล้วสองปีพ่อค้าแม่ค้าทั้งหมดนี่ที่เนี่ย
ตอนนี้มีประมาณห้าสิบร้านค้าแล้ว
ถามหน่อยสิแล้วใครมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าล่ะส่วนใหญ่อะ
ก็เหล่าบรรดาวัยเกษียณทั้งหลาย
ที่เป็นข้าราชการพนักงานเอกชนก็มีเหมือนกัน
โอ้โหเรียกได้ว่ามากันเยอะแยะจริง
แล้วก็ของที่เขามาขายเนี่ยก็ของดีมีคุณภาพอีกด้วย
จะจัดในวันเสาร์และอาทิตย์สัปดาห์ที่หนึ่งและสัปดาห์ที่สามของเดือนนะ
และจะเปิดเฉพาะช่วงแปดโมงเช้าไปจนถึงสิบสี่นาฬิกา
ก็คือบ่ายสอง จบจากบ่ายสองก็ให้ผู้สูงอายุท่านได้พักผ่อน
แล้วเขาบอกว่าการที่ได้มีผู้สูงอายุมารวมตัวกัน
และยิ่งเป็นคนวัยเกษียณเขามีความสุข
เขาเหมือนแบบว่าได้มาเจอเพื่อนเรื่องการมาขายของเป็นเรื่องรองเลย
แต่ความสนุกสนานมันอยู่ที่ว่าได้มาเจอกันพบปะสังสรรค์
แล้วก็มาขายของสิ่งที่เขาถนัดไง
พูดคุย กันอารมณ์ดีมีความ สุข ใช่ เออ
มีคุณค่านะคะรู้สึกว่าตัวเองได้มีคุณค่า
ได้มีประโยชน์ได้ทำอะไรต่างด้วย
ถ้าอยากไปเดินเขาเปิดทุกเสาร์ที่หนึ่งและสามของเดือน
เหลือไว้สักล็อกนึงนะเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวผมไปด้วย

ค่ะไปจ้ะ

ตอนนี้คุณขายหน้าไปก่อนแล้วกันเนอะ